ร้องยังไงให้มันมีพลัง

จอ
ไปดูนักร้องสูงโปร่งจมูกโด่งข่าวจั๊ว

อยู่ดีๆมาทำให้รักทำไม

เพิ่มเติมก็คือหน้าตาดี
เรื่องร้องนี่ไว้ใจเลยประสบการณ์แน่นเอียด

อยากให้ป๊าป๊าลองลองให้ฟังหน่อย

มองยอดเขาวัง
เขาวัง มองยอดเขาวัง ยอดเขาสูง

คุณพี่ค่ะถ้าจะเสียงสูงขนาดเนี้ย

สูงเลยยอดเกือบจอดไม่ทัน
ดีนะคะลูกช่วยเบรก
สูงกว่านี้ก็กลัวข้าวติดคอ
เป็นความสามารถส่วนบุคคล
งดลอกเลียนแบบค่ะ